เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยคุณผู้ชมฮะ
และจะมีประโยชน์อย่างมากกับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ค่ะ
คุณนิวเนี่ยคุณนิวนพัดศรนักร้องดังเลยนะ
แกก็ขายข้าวเกลียบด้วย
ทีนี้มีคนมาซื้อแต่ว่า
จู่ขอ ยกเลิก ยกเลิก ออเด อร์ไปแล้วขอเงินคืนค่าสินค้า เรา ก็เลยเข้าไป ดูในแช ทในการสั่งสินค้า ได้ค่ะ
คุณนิวกับทีมงานตอนแรกจะไม่ให้
เพราะว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างแต่ทีเนี้ย
ปรากฏไปโดนหลอกได้ยังไงไม่รู้คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้หน่อย

เจอกลลวงมิจฉาชีพเข้าให้แล้ว
มิจฉาชีพมาในคราบของลูกค้าทิพย์ฮะ
มาหลอกโอนเงินค่าสินค้ากลางดึกอะ

เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับข้าวเกลียบที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อเนี่ยมีสองรายการ
เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท
ต่อมาเที่ยงคืนของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
ลูกค้าโทรผ่านแอปพลิเคชันเข้ามา
คุณนิวก็เลยเข้าไปดูในแชทลูกค้าเนี่ย
เห็นว่าลูกค้าแนบภาพที่โอนเงินมาให้ดู
อ้างว่าลูกค้าต้องการยกเลิกคำสั่งซื้อหนึ่งรายการนะ
ทางแอดมินยืนยันว่ารับเรื่องไว้แล้ว

เดี๋ยวถ้าจะโอนคืนได้เนี่ยต้องรอสิบโมงเช้า

ต้องการใช้โอนคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยรถล้มอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้

แอดมินก็ยืนยันว่าคุณลูกค้ายังโอนคืนให้ไม่ได้นะตอนนี้
ลูกค้าก็ทวงซ้ำจะเอาตอนนี้จะเอาตอนนี้
มินก็อะงั้นโอนเงินให้ไปก่อน

เรื่องยังไม่จบนะโอนรอบแรกไปหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็คือค่ะ
ข้าวเกลียบหนึ่งรายการยังเหลืออีกหนึ่งรายการใช่ไหม
ลูกค้าบอกจะยกเลิกอีกหนึ่งรายการที่เหลือจะยกเลิกด้วย
เพราะจะเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ตอนนี้แหละคุณผู้ชมทำให้คุณนิวเอะใจครับ

พอไปเช็คยอดคำสั่งซื้อสินค้าปรากฏว่า
ไม่เห็นมีเลยไอ้ยอด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทที่ โอนเข้ามา อ้าว

ลูกค้าส่งข้อความมาทวงตังค์รัวเลยนะ
จะให้ร้านเนี่ยโอนเงินคืนไป
แล้วพอร้านไม่โอนให้ลูกค้าทิพย์บล็อกไลน์
คุณนิวก็เลยเตือนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ

หากลูกค้ามาขอเงินคืนเนี่ย

ลูกค้าจริงหรือมิจฉาชีพ
ทราบว่าลูกค้าคนนี้ได้แชทเราเลยอยากจะบอกทุกๆคนที่ขายของออนไลน์นะคะ
ถ้าลูกค้าไหนที่ต้องรีบโอนเงินคืนนั่นนี่
และทำให้ทุกอย่างมันเป็นความผิดของเรานะคะ

แล้วพิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่

นี่แหละฮะเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ว่า
สมมุติถ้ามีอุบายว่าลูกค้าทำทีว่าโอนตังมาซื้อของแล้ว

ต้องเช็คดีว่าไอ้เงินรอบแรกที่เขาโอนมา